ประธานคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปการเมือง
ก็ได้เสนอให้จัดทำระบบสมาชิกพักการเมืองใหม่ทั้งหมด
โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันการเป็นสมาชิกพักซ้ำซ้อน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ตัดเพาะนะครับว่า
พยายามทำงานอย่างหนักมาตลอดแต่ก็ยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์
โดยยืนยันด้วยว่ายังไม่มีความคิด

ช่วยเสริมให้ทำนองเนี้ยก็ยังมันอยู่ที่ผมนะผมจะตั้งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ผม นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นตรงกันให้แก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวตามมาตรา หก
ด้วยการเพิ่มจำนวนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชอีก สามสิบ คนจากเดิม สองร้อยยี่สิบ คน
เพื่อดำเนินการกฎหมายเร่งด่วนมีวาระดำรงตำแหน่ง

พร้อมปฏิเสธไม่เกี่ยวกับประเด็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
ขณะที่ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะประชุมเพื่อปรับแก้ถ้อยคำในบทเฉพาะการให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง
โดยในเจตธนวนิกที่ปรึกษากรทย้ำนะครับว่า
ไม่จำเป็นต้องตีความไปมากกว่าถ้อยคำที่กำหนดไว้ชัดเจนแล้ว
การแก้ไขในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ต้องแก้ไขแบบตรงไปตรงมา

เดิมที่ให้สภาพผู้แทนรัศดรเป็นผู้เห็นชอบนายกรัฐมนตรี
เปลี่ยนมาเป็นรัฐสภาเป็นผู้เห็นชอบร่วมกันเท่านั้น
ซึ่งก็ได้มีความเห็นมาจากนายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุลแก่นำพักเพื่อไทย
บอกนะครับว่าจากการติดตามคำชี้แจงของนายมีชัยประธานกรท
ทำให้รู้สึกสบายใจว่ากรทจะไม่ใส่เนื้อหาตามที่สนชเสนอ
เพราะว่าขนาดรัฐธรรมนูลยังไม่ทันประกาศเริ่มใช้อย่างเป็นทางการ
ก็ยังต้องถกเถียงกันขนาดนี้ หากประกาศใช้เมื่อใดคิดว่าน่าจะต้องมีการ
ตีความกันแทบทุกมาตราให้วุ่นวาย
ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมธิการ
ขับเคลื่อนการปฏิรูปการเมืองสปทก็เปิดเผยนะครับ
ภายหลังจากการประชุมกับคณะกรรมธิการว่าได้ระดมความเห็น
และจัดทำข้อเสนอแนะในการทำกฎหมาย
ประกอบรัฐธรรมนูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้ง สี่ ฉบับ
ขณะนี้ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว สอง ฉบับ
เน้นในเรื่องของการปฏิรูปการเลือกตั้งให้สุจริต
เที่ยงธรรมป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ปัญหากลุ่มทุนธุรกิจการเมือง
ในพักการเมืองเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
และจะเสนอให้จัดระบบสมาชิกพักการเมืองใหม่
โดยนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาจัดเก็บข้อมูลของสมาชิกพักการเมือง
โดยให้ผู้ที่ประสงค์ยังคงความเป็นสมาชิก

และระบบนี้ก็จะแก้ปัญหาการเป็นสมาชิกพักการเมืองซ้ำด้วย